คุณผู้ชมไปดูคลิปที่ทำให้คนที่รักสุนัขรักหมาเห็นแล้วโอ้โหน่าจะทำใจไม่ได้
เพราะว่าเจ้าของหมาหลังนี้นะอยู่ที่บ้านนี่นะมีหมาอยู่ในบ้านวิ่งเล่นกันอยู่
เอาไม้ไล่ตีหวดหมาแบบไม่ยั้งเพื่อนบ้านทนไม่ไหวเพื่อนบ้านก็เลยถ่ายคลิปเอามาให้ดูแบบนี้ครับ

ง้างไม้แล้วแบบทำใจไม่ได้ครับ
แล้วโดนกี่ทีคุณผู้ชมนับดูมันต้องเจ็บปวดทรมานขนาดไหนอะ
แล้วคนที่ตีมันคือเจ้าเจ้านายมัน เจ้าของมันแต่ตีมันปางตายขนาดนี้ครับ
เพื่อนบ้านเห็นเราไม่ได้ต้องช่วยเพราะว่าเขาเขาโหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
อยากจะให้หน่วยงานหรือว่ามูลนิธิต่างไปช่วยหมาสองตัวที่ถูกคุณลุงเนี่ย
และเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของหมาเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้ในชนบุรีเนี่ยทำร้าย
เธอเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกันเห็นหมาโดนตีแทบจะทุกวัน
ทั้งกระทืบทั้งมาให้ตีจนบางวันคุณผู้ชมเชื่อไหม
หมามันโดนตีจนสลบอะ แล้วก็ตีมันอยู่อย่างนั้นนะครับ
คนถ่ายคลิปนะฮะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเขาบอกว่า
ลุงคนนี้นะฮะแกอยู่บ้านคนเดียวแล้วแกไม่ค่อยสูงสิงกับใคร
ออกมานอกบ้านก็ดูปกติเป็นคนธรรมดาไม่ได้มีอะไร
แต่พอกลับไปบ้านเนี่ยแกชอบตะโกนด่าอะไรก็ไม่รู้อยู่คนเดียวในบ้านครับ
แล้วมักทุบตีหมาแบบนี้นะฮะบ่อยเคยพยายามแจ้งตำรวจแล้ว
แต่อันนี้เพื่อนบ้านบอกว่าตำรวจไม่เคยมาดู
ชาวบ้านเองก็ไม่อยากยุ่งนะฮะการที่เขาอ้างว่าเขารักหรืออะไรแบบเนี้ย
แต่เขาเขาทำแบบนี้ทำไมคือรักหมาแต่ไปทุบตีหมา
ทรมานมันเป็นประจำจนมันสลบแบบนี้นะฮะ
เห็นแล้วสงสารมันไปช่วยมันหน่อยนะครับล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านลุงคนนี้ครับ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี โอ้โหบริเวณกว้างมากเลยใหญ่โต
ในบ้านมีหมาสองตัววิ่งเล่นกันอยู่ไอ้ตัวที่โดนตีก็ยังอยู่นะครับ
และคาดว่าตัวที่โดนทำร้ายเองเนี่ยมันนี่ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย
นักข่าวก็เลยพยายามตะโกนเรียกนะเรียกคุณลุงก่อนคุณลุงคุณลุงไหน
อยู่บ้านหรือเปล่าก็พูดคุยถามถ่ายกับแกนี่มันยังอยู่นะฮะ
หมาสองตัวนี้เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยนะมีชาวบ้านเอามาให้เลี้ยงได้สามสี่เดือนแล้ว
ถามว่าลุงตีหมาทำไมลุงลุงบอกว่าก็มันดื้อแต่ลุงไม่ได้ตีแรงเลยนะ
แค่แบบตีก้นเบาเฉยแล้วถามว่าลุงตีทำไมต้องการจะสั่งสอนมัน
ลุงไม่ได้คิดจะตีให้ตายไม่ได้คิดจะฆ่ามันอันนี้คุณลุงพูดนะครับ
ก็ให้อาหารมันอย่างดีนะไก่ทอดลุงก็ให้อยากจะให้มันอ้วน
ไม่ได้คิดจะให้มันอดหยากย้ำว่าไม่ได้ตั้งใจตีไม่ได้จะฆ่ามันให้ตายนะฮะ

วันนั้นมันเป็นอะไรลุงหมามันดื้อเหรอ อ่าอ๋อมันดื้อ มันดื้อไล่ไล่ตี ไม่ได้หรอก ก็ตีตีเฉยๆเหรอ
ตีสั่งสอนเนอะอืมแล้วตัวไหนที่ลุงตีตัวไหนไป
คุณลุงแกก็คงจะไม่ได้เห็นคลิปภาพที่เพื่อนบ้านถ่ายนะฮะ
ว่าลุงแกไม่ได้ตีก้นนะฮะเพราะลุงบอกว่าตีแค่ก้นเฉย
ที่ถูกตีออกมาจากบ้านหลังนี้แล้วนะครับนำไปอยู่ที่มูลนิธิในพื้นที่ให้ช่วยเลี้ยง
แล้วก็ฟื้นฟูเยียวยามันแล้วก็จะมีการประกาศหาคนใจบุญรับหมาทั้งสองตัวไปเลี้ยงต่อไป
เอาเป็นว่ามันได้ออกมาแล้วก็หวังว่ามันจะมีชีวิตที่ที่ดีและมีคนรักมันเนาะ รับไปเลี้ยงกันต่อนะครับ อืมค่ะ ส่วนเรื่อง